ศกาลปีใหม่ไทยแบบนี้หรือว่าวันสงกราน
ชาวเหนือทางล้านนาเนี่ยค่ะเขาจะนิยมทำแกงที่เรียกว่าแกงบะหนุน
ออกมาทานกันทำเพื่ออะไรและทำไมต้องทำในช่วงวันปีใหม่เมืองด้วย
ไปดูกันค่ะกับช่วงตลอดกิน
กลิ่นของแกงมันแบบว่ารันจวนใจเหลือเกิน
แกงนี้หากินได้ง่ายแต่ก็ยาก
ปีใหม่ไทยหรือว่าประเพณีสงกรานต์ของชาวล้านนา

นะคะก็คือเป็นวันแรกของปีวันปากปีนั่นเอง
ชาวล้านนาเขามีความเชื่อกันว่าในวันปากปีเนี่ยนะถ้าได้กินแกงบะหนุนหรือว่าแกงขนุนเนี่ยนะคะ
จะมีความหมายมงคลคือจะมีโชคมีเกื้อนหนุนจุนเจือตลอดปี
ตามความหมายมงคลของขนุนนั่นเองนะคะสำหรับขั้นตอนการทำแกงขนุนหรือแกงบะหนุนนะ
เขาจะใช้ลูกขนุนอ่อนนะคะเหมือนเอามาตำขนุนนะคะ
แล้วก็พริกแห้งกระเทียมหอมแดงตะไคร้กะปิมะเขือเทศสีดาชะอมและใบชะพลู
มากน้อยอันนี้ตามชอบเลยแล้วก็ต้องมีกระดูกหมูอ่อน
และน้ำปลาคือน้ำปลานี้ต้องเป็นปลาที่ว่ายน้ำจนเหนื่อยแล้ว
หรือเรียกง่ายว่า ปลาร้ามันเหนื่อยล้าแล้วมั้ง
มันเป็นอย่างอื่นได้ไหม เอาเอาอีก แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าหน้าเดี๋ยวเอาให้ดู
ว่าดิฉันทำอะไรอยู่จากนั้นนำขนุนมาปอกเปลือกก่อนนะคะ
แล้วใช้มีดหั่นเป็นชิ้นพอดีคำและต้องเอาไปแช่น้ำเพื่ออะไร
เพื่อล้างยางถนนมันมียางคุณชนะคุณมียางไหมล่ะ
อ่าผมไม่ค่อยมีอะ ถ้าเป็นยางอายผมไม่มีอะ แล้วก็ไปต้มกระดูกหมูก่อน
ก็เป็นกระดูกหมูหรือปลาแห้งอันนี้ก็ได้แล้วแต่พอต้มจนเดือดแล้วเนี่ย
น้ำพริกที่โขกเอาไว้ไปใส่ลงไปแล้วก็ใส่เนื้อหมูเพิ่มเติมอะไรก็ได้นะคะ
แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งจากนั้นเติมน้ำลงไปแล้วก็ใส่ขนุน
ต้มให้สุกเลยและปรุงรสให้พอดีจากนั้นก็ใส่พวกมะเขือเทศนะคะ
สุกได้ที่ปั๊บใส่ใบชะพลูค่ะ และก็ตบท้ายด้วยชะอม โอ้
นั่นแหละนี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ

แล้วก็จะต้องมาทานกันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว
มาคุณดูนี่ เอาจริงนะคือขนุนนะเคยกินแต่พวก
ตำขนุนใช่ไหมซุปขนุนแต่ว่าไม่เคย
กินที่เป็นแกงขนุนหรือแกงบะหนุนแบบนี้ สำคัญเลยตอนปรุง โอ้ยน่ากินเนาะ สีสัน

น้ำน้ำปลาปลาอะไร น้ำปลาที่มันเหนื่อย

มันต้องเป็นน้ำปลาที่ว่ายน้ำแบบ
คุณ ไปได้ ไปได้ข้อมูลนี้มาจากไหน สุดแรง
ไหน มันต้องเป็นน้ำปลาที่ว่ายน้ำจนเหนื่อย
หรือน้ำปลาร้า
นี่โปรดิวเซอร์เขาเขียนมาให้ใช่ไหม

รัก แต่คุณโจโจ้นี่ชื่อนะปียพงศ์
แต่คุณโจโจ้ก็คือคนคุมอภิรักษ์อีกทีนึงไง อ๋อนี่เขาใช้อำนาจ
บาทใหญ่เหรอ คะ โอ้โ ห คือ อภิรักษ์ก็โดนโจโจ้คุมมาอีกที นึง อ๋อเขาก็เลยโดนครอบงำ เป็นคนคนเดียวกันใช่ อย่าไปโทษอภิ รักษ์ให้โทษโจโจ้ แล้ว
พวกเราทั้งสามคนก็ต้องทำตามโจโจ้ด้วย ค่ะ อะ เพราะโจโจ้คุมเราอีกทีหนึ่ง โจโจ้เป็นใครโปรดิวเซอร์เราฮะ ค่ะมันคือน้ำปลาอะไรที่